มีรถตู้รับส่งนักเรียนไปชนคนแล้วหนีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดโต้รุ่งที่ขอนแก่นนะคะ
มีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถตู้คันนี้

รถตู้คันนี้บอกว่าจะรีบไปส่งนักเรียน
จอดรถเดี๋ยวนี้เลย ลุงเบรกรถให้หน่อยคันข้างหลังมันชนรถหนี จอด

คุณไม่จอดไม่ลงไปดูน้องเขาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย

แล้วทำไมไม่จอดมองดูน้องเขาเมื่อกี้พี่

ลุงวนกลับเข้าไปเดี๋ยวผมตามลงไป

แล้วเมียแต่คุณชนค่ะคุณต้องจอด คนเรามันต้องมี

ไข่เจ็ดหนึ่งสามสามขอนแก่นชนคนแล้วหนี

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันดักรถตู้คันนี้เอาไว้
แต่รถตู้คันนี้ขับหนีตามภาพ
พลเมืองดีในคลิปเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไป

จอดซิลงมาดูผู้เสียหายหน่อยซิ

สุดท้ายแล้วพลเมืองดีขับรถไปดักเอาไว้

ไม่ยอมวนรถกลับไปดูผู้เสียหายค่ะ

ต้องวกรถกลับไปดูผู้เสียหาย

คือพลเมืองดีตามไปถึงโรงพักเลยนะ
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปให้กับเจ้าหน้าที่

นะฮะคือบอกเดี๋ยวผมรับผิดชอบ

คุณต้องไปต้องไปรับผิดชอบคนเจ็บก่อน

ส่วนนักเรียนก็โทรแจ้งทางโรงเรียนได้ใช่ไหม
ว่าเออยังไงผมมีอุบัติเหตุตรงนี้
ต้องไปรับไปส่งเปลี่ยนรถคันไหนมา
ยังไงก็ว่ากันไปไม่ใช่หนีมาอย่างนี้นะฮะ

เราคุยกับพลเมืองดีที่ตามไปนะฮะ

บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นแปดพฤศจิกายน

ตัดกับถนนกลางเมืองขอนแก่น

จักรยานยนต์คนเจ็บจอดรอสัญญาณไฟ

รถตู้ขับมุ่งหน้ามาทางตรง

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ตะโกนบอกให้จอดให้จอด

คือก่อนจะไปเนี่ยชะลอดูอยู่เล็กน้อย

เธอก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเลยนะฮะ

แล้วก็มาพูด มีใบขับขี่หรือเปล่าคือเขาก็ถามแต่ลุงเขาก็

รถกลับไปดูแต่ในขณะที่ตอบว่าวนรถกลับไปดูคือไม่ได้ไปดูเลยอะค่ะ แล้วตอนตอนที่เราขับรถตามอะเรารู้สึกกลัวเขาไหม ไม่ไม่กลัว

ถ้าเราย้อนกลับไปในทางกลับกันถ้าเราเกิดอุบัติเหตุอะ
เราจำไม่ได้ในป้ายทะเบียนรถอะ

ตามให้เขาเหมือนกันใช่ค่ะ

ตามไปเจอคนเจ็บที่โรงพักพอดี

บอกว่าได้สอบสวนผู้บาดเจ็บ

แล้วก็ไล่ตามคนที่ขับรถชนเขาได้แล้วนะครับ

ว่าคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนคนนี้คือใคร

จะนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

เรื่องการรับผิดชอบความเสียหายนะ

คุณลุงก็ต้องโดนแจ้งข้อหาไปใช่